ระยองเนี่ยเขามีสารชื่อว่าสารปู่อ้าย

ชาวประมงเนี่ยเวลาจะไปออกเรือหาปลา

กลับเข้ามาที่ฝั่งนะโอ้ยปลาเต็มลำเลย

คึกขนองด้วยความที่แบบว่าอยากลองของ
ประหลัดขิก อ่ากลับบ้านไปนอนฝันฝันเห็นทะเลกลายเป็นสีเลือด ตาย
นอนไม่ได้เหมือนเขาไปตามทวงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วสุดท้ายอะ
ต้องรีบมาทำพิธีขอขมานะครับสารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยคือสารปู่อ้าย
ตั้งอยู่ที่บริเวณริมชายหาดชุมชนประมงเรือเล็ก อู่ตะเภาสามนะ
ตะบนพระอำเภอบ้านฉางที่ระยองก็เลยไปถามนางสมจิตเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ก็บอกว่าสมัยก่อนนะชาวบ้านมีการอบพยพมานี่มาตั้งถิ่นฐานทำมาหากิน
ส่วนใหญ่ก็เป็นประมงพื้นบ้านพอถึงคืนวันโกนนะฮะก่อนวันพระนะ
มักจะได้ยินเสียงระนาดปีภาษบันเลงโดยที่ไม่มีวงดนตรีไปบันเลงนะ
ค่ะแต่มันออกมาจากศาลนี้ครับอ๋อโอ้ชาวบ้านก็โอ้โหขนลุกสู้เลย
หวาดภาวะกัน มันคือความศักดิ์สิทธิ์เนอะสุดท้ายจนต้องมีการตั้งศาลขึ้นมา
กราบไหว้บูชาทำให้เสียงมันเงียบหายไปค่ะนะฮะส่วนชื่อ ตาอ้ายนั้นเนี่ย
ไม่ทราบแน่ชัดว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรจึงเป็นสารปู่อ้ายก็ไม่ทราบ
แต่สมัยก่อนสารนี้เฮียนมากชาวประมงเนี่ยก่อนออกเรือต้องมาบนบานสารกล่าวเอาขอให้ได้ปลา
กลับมาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอาประหลัดขิกเนี่ยไปแก้บนไว้
เอาสีแดงไปทาระบายที่โขดหินเพราะว่าเชื่อว่าปู่อ้ายเนี่ยชอบสีแดงนะครับ
ทีนี้เรื่องความเฮียยังไม่หมดขออภัยความเฮียนคุณผู้ชม
เรื่องความเฮียนยังไม่หมดนะครับนายอารันจิมราชซึ่งเป็นพ่อค้าที่ขายของที่บริเวณชายหาด
ยืนยันกับทีมข่าวแบบนี้บอกว่า เคยมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปลองดีกับศาลปู่อ้าย
ค่ะขึ้นไปที่ศาลเอาประหลัดขิกเนี่ยมาเล่นอืม
ที่ชาวบ้านเข้าไปทำทำพิธีไว้เนอะเอามาเล่นแล้วเอาชุดชั้นในเนี่ย
ของผู้หญิงอะจ้ะเสื้อในกางเกงในไปพันที่ประหลัดขิกอะอืม
พอตกดึกเนี่ยกลับไปนอนวิญญาณตามไปหลอกหลอนคุณผู้ชมนะฝัน
ทะเลสีฟ้าคราวมันกลายเป็นสีเลือดสุดท้ายคนที่ทำเนี่ยล้มป่วย
รักษาไม่หายทำยังไงก็ไม่หายหมอก็ไม่รู้สาเหตุ
สุดท้ายต้องกลับไปขอขมาจากนั้นเนี่ยไม่กล้ามาลองของที่ศาลปู่อ้ายอีกเลยนะครับ
คนมาวัยรุ่นมากลุ่มหนึ่งหรือว่านักศึกษาเนี่ยครับ
มาเล่นแล้วขึ้นไปที่ศาลแล้วก็เอาประหลัดขิกนี้ไปเล่น
แล้วทีนี้ เหมือนเขาไม่ได้เก็บเอาไปเก็บที่หรือคืน ไว้ตรงที่นั้น
คือก็ได้ข่าวว่ามีการเห็นฝันเห็นทะเลเป็นเลือด
แล้วเขาก็เลยมาเอาประหลักขิก เอามาเก็บที่เดิมนะครับ
จริงแล้วมันมีโกรธใส่กระดูกอยู่นะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนำโกรธใส่กระดูกมาลอยอังคารที่บริเวณหน้าหินปู่อ้าย
แต่บางรายเนี่ยจะโยนโกรธลงน้ำเออแล้วมันก็เลยพัดเข้ามา
มันก็เลยกลายเป็นแบบกองโกรธเนี่ยเขาก็เลยเอาขึ้นมาไว้ที่ศาลนะฮะ
ก็เลยทำให้เชื่อว่าวิญญาณสัมภเวษีหรือว่าผีตายโหงที่ร่องลอยอยู่หน้าศาล
ก็คงแบบมาใช้สารเนี่ยเป็นที่สถิต เอออะไรแบบนี้ จุดฮับ
ก็เป็นความเชื่อแหละคุณผู้ชมยังไงก็
อย่าไปลองของก็ยังย้ำแบบนี้ว่าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่แล้วกัน นะครับ ใช่ใช่ เนาะ